ขี่รถยกล้อบนถนนมิตรภาพ
แล้วก็มีคลิปไปโพสต์ลงโซเชียลโชว์ซะหน่อย
โชว์ความโชว์ความคิดน้อยของตัวเอง
สุดท้ายกระแสมันตีกลับไป
ก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยแล้วก็ยอมรับผิดสิ่งที่ทำลงไปนะฮะ
นี่ครับ นี่ครับ เท่ไหมฮะ
คือเนี่ยบางคนทำนะตอนทำจะรู้สึกว่าตัวเองเท่
คือถ้าคุณไปทำในสนามที่เขาเอาไว้จัดโชว์ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านผล
คุณจะเท่มาก คุณจะเท่มากแต่พอคุณเอามาขี่บนถนนสาธารณะปุ๊บ ทำไปเลยทำไปเลย
แล้วนี่คือถนนมิตรภาพรถเขาขี่กันแบบไกล
ใช้ความเร็วระหว่างจังหวัดมันอันตรายมากนายผู้ชงงามจันดีอายุยี่สิบหกปี
เข้าพบตำรวจเมืองขอนแก่นเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคนนี้ครับ
รับเขาคือบุคคลในคลิปที่ขี่บิ๊กไบท์และยกล้อบนถนนมิตรภาพ
ซึ่งเป็นถนนหลวงสายหลักรวมระยะทางที่เขายกล้อนะสี่กิโลครับ
พร้อมเล่าบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นสิบกุมภา
เขานัดกับเพื่อนและรุ่นน้องรวมสิบคนไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัฐ

พอไปถึงสี่แยกไฟแดงเจริญศรีเป็นช่วงสัญญาณไฟแดง
ก็เลยจอดรถพร้อมกับถ่ายรูปเล่นกัน
หลังจากออกจากไฟแดงก็เลยขี่ยกล้อสามคัน
โดยส่วนตัวชอบขี่รถลักษณะแบบนี้
และเคยร่วมลงสนามแข่งในพื้นที่ครองห้ามาก่อน
ในสนามแข่งไม่ผิดนะฮะแต่ว่าถนนหลวงคือผิดนะครับนายผู้ชม
บอกว่าขอโทษครับอยากขอโทษสังคมที่ทำเรื่องแบบนี้

และนับจากนี้ไปจะไม่ทำแบบนี้อีก
โดยยินดีรับโทษตามกฎหมายนะครับ
ก็ต้องขอกราบขอโทษนะครับ คนที่ไม่ชอบหรือผมได้ทำสิ่งที่ผิดไปครับ ขอขอโทษตรงนี้ครับผมยอมรับผิดครับผมเราเราผิดผมยอมรับครับ มีอะไรจะฝากถึงน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบเรื่องแบบนี้แบบเดียวกับเราไหมคะ ก็อยากจะฝากครับผม ก็เรื่องแรกเลยอย่าทำเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วก็ มัน
มันเท่แต่ว่าแบบมันความชอบมันมันไม่อยากให้ทำตามเพราะว่าเวลามันเสียมันเสียเยอะไง
ก็ยังว่าโดนตำรวจเรียกมารับทราบข้อเก่าหา
แล้วก็เสียเสียแบบ
ให้ผู้อื่นแบบมองเราในทางไม่ดีอย่างนี้ครับ

ก็มีคดีติดตัวไปว่าเคยถูก

คือมันเท่ผิดที่ผิดทาง

มันไม่ใช่เรื่องของการชอบหรือไม่ชอบ

ทุกคนที่ออกมาคือเป็นห่วงตัวเขาเองแหละ

เขาอาจจะอันตรายกับเหตุการณ์ที่เขาทำเองนี่แหละนะครับ

คุณจะเท่มากจริงแต่พอเป็นถนนสาธารณะปุ๊บ
มันผิดที่ผิดทางผิดการละเทศะค่ะ

รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาก็เลยปล่อยตัวกลับไป
แล้วก็จะมีการนัดสอบประคำอีกครั้ง
ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่ขี่ยกล้อด้วยตามคลิปเนี่ย

ตามพรบจราจรทางบกแล้วก็สอบปากคำ
ก่อนที่จะสรุปสำนวนส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ